คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจำได้แน่นอนค่ะถ้าได้เห็นภาพข่าวนี้
เมื่อเดือนพฤษภาคมทีมข่าวของเราที่เล่าข่าวไปว่า
มีทหารหนีค่ายทหารโดยมีพ่อขับรถเข้าไปรับ
กำแพงเพชรอัครโยธิน สิบเอกเจษฎาศรีมหาสันติอายุยี่สิบหก หนีออกมา เนี่ย เมื่อข่าวที่เราเล่าไปคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันเยอะว่าโอ้โห นี่ใช่ไหม
นำตัวมาแถลงผลการจับกลุ่มที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเมื่อวานนี้
สิบเอกเจษดายอมรับนะคะว่าเขาจ้างให้บุคคลที่สามติดต่อเช่ารถกับบริษัทเช่า
ทันทีที่ได้รถมาเอาไปจำนำเลย เต็นท์รถมือสองแถวสงประพาดอนเมืองแล้วทำเป็นสิบครั้งแล้ว
คือเขาจะเอารถเช่าไปจำนำ ราคาไม่เกินล้านห้า แล้วทำไปกี่ครั้งไปสิบครั้งคูณไปสิคะ อ้าว อืม
แล้วเงินที่ได้มาเอาไปทำอะไรก็เอาไปใช้จ่าย เอ้า โดยได้ติดต่อ เพื่อจะขอจำนำในราคา

ยได้เป็นเงินสดและได้ตกลงกันว่าจะไถ่ถอนคืน หรืออาจจะต่อดอกเบี้ย แต่เมื่อได้เห็นข่าว ข้าพเจ้าได้ทำการหนีออกจากคุกทหารค่ายกำ

สีเทาดำทะเบียน
ข้าพเจ้าขอรับรองว่าเป็นความจริงทุกประการ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ้าของรถหรู
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าคุณซีก็แล้วกันนะคะ
คุณซีบอกว่าสิบเอกเจษดาเคยมาเช่ารถผ่านพนักงานของบริษัท

เช่าทีนึงก็ห้าวันเจ็ดวันพอครบกำหนดก็คือมาเปลี่ยนเป็นคันใหม่
จนมีนาคมปีนี้สิบเอกเจษดาติดต่อขอเช่าโดยตรงกับเจ้าของเลย
ก็เลยสงสัยว่าเอ้าทำไมสิบเอกเจษดาเช่ารถหรูหลายคันพร้อมกัน

พอถามเขาตอบว่าไงรู้ไหมคะ
ก็เช่าไปให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงขับ
สักพักหนึ่งมาจับได้ว่ารถที่ให้เช่าเอาไปขายต่อ
มีการปลอมแปลงเอกสารบัตรประชาชน
เปลี่ยนเป็นรูปของสิบเอกเจษดา
พอเจ้าของรถเขารู้เนี่ยเขาไปตามเอารถคืน
ไม่ให้เช่ารถกับทางบริษัทแล้ว
แต่สิบเอกเจษดาทำยังไงต่อรู้ไหมคุณผู้ชม
ให้คนอื่นมาเช่าแทน

แล้วเอาเงินมาหมุนอีกหลายคันทำแบบนี้วนหลูบไปอะค่ะ

สิบเอกเจษฎาพูดต่อหน้าตำรวจเลยนะว่า

แต่เขาปฏิเสธไปค่ะ ขอหมุนคันนึงก่อน ฮะ ผมขอหมุนคันนึงก่อน ไม่ได้คันหนึ่งได้ไง ยังไงกัน คืออย่างนี้
ผมอีก หมุนก่อนพี่คันหนึ่ง ไม่ได้ หมุนก่อนไง
เช่าไปเขาให้ผู้หญิงมาเช่า
ใช่อย่างเงี้ยรักรถครับผม พี่ไม่ให้ผมเข้าไง

ที่ปล่อยให้สังคมเป็นอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ใช่พี่แต่ผมคันนี้ผมไม่ได้เอาไปจำนำไง

ก็กำลังจะไปจำนำเอกสารปลอมแปลงอยู่ไหนในรถอะ
คลิปนี้คุณผู้ชม ตำรวจยืนอยู่นะคะ

คราวนี้ไม่จำนำจะเช่าจริงคราวนี้ไม่จำนำ

คือเช่าเสร็จไปปลอมแปลงเอกสารแล้วเอาไปจำนำ

รถที่เช่าแล้วเอาไปจำนำมีสิบสองคันค่ะ
คุณผู้ชมดูมูลค่าหน่อย
เจ็ดสิบหกล้านห้าแสนสองหมื่น

สิบห้าล้านบาท เอาไปใช้จ่ายเขาบอกเอาเงินไปใช้จ่ายพี่อุ๋ย นี่เอาเงินไปไหนหมดเนี่ย แล้วมันใช้หมดเลยเนี่ยโอ้โห เยอะมากนะเงิน
เยอะมากนะ ตามลิสต์ที่บอกว่าสิบกว่าคันเนี่ยนะคะ

แต่บางคันสภาพมันไม่สมบูรณ์ สิบสอง ครับ

ไปจำนำเต็นต์มือสองแต่ยังไม่ได้คืน
มูลค่าความเสียหายอย่างที่บอกค่ะ

คนที่รับซื้อต่อไปก็รับซื้อของโจรนะคะ

ทีนี้ยุ่งเลยนะเงินที่แบบให้ให้โบ๊ทไปใช่ไหม
ค่ะ ฟังเสียงเจ้าของรถนะคะ เจ็ดล้านแปดล้านเนี่ยโอ้โห
อยากจะให้ตำรวจ กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ของทางที่ไปจับโบ๊ทมานะครับ
ก็ช่วยขยายผลขอรถคืน
ผมก็พร้อมคืนเงินเต็นท์ด้วยเพราะว่าหลังจากนั้นอะ ผมอะ เต็นท์รถน่ะ
คือเต็นท์รถเนี่ยเขาใช้คำว่าให้ผมซื้อซื้อซื้อซื้อ

คือผมอะโดนขโมยทรัพย์ผมก็ตามทรัพย์ขึ้นรถ
ส่วนเต้นรถโดนขโมยเงินคุณต้องตามเงิน
ถูกไหมครับมันมันคนละส่วนกันชัดเจนอยู่แล้ว
จะให้ไปซื้อคืนมันก็ไม่ใช่เขาบอกแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่อง
คือถ้าเต็นต์รถที่โบ๊ทเขามาเช่ารถไปเขาได้รถคืนเนี่ย

ใช่เพราะว่าเขาโดนขโมยรถได้รถคืน
แต่ไอ้เต็นต์ที่ว่าโบ๊ทเอารถไปปล่อยต่ออีกทีนึง

ใช่ก็ต้องไปทวงคืนจากโบ๊ทไปตามต่อจากโบ๊ทเป็นอีกทอดหนึ่ง

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
ทุกครั้งที่ผู้ต้องหานำรถที่เช่ามาไปจำนำหรือไปขายเนี่ยค่ะ
ก็จะมีรูปหน้าตัวเองตัดต่อลงข้อมูลบัตรประชาชนของคนอื่น
เพื่อให้มันตรงกับข้อมูลของรถคันนั้น
ถึงจะสามารถเอาไปขายหรือเอาไปจำนำได้ไงคะ

บางครั้งก็เอาเงินไปจ่ายให้กับเต็นต์รถต่างเหมือนวนหลูบไปเรื่อย
มีคนถูกหลอกให้ไปลงทุนด้วยนะคะ ครับ
ทำแบบนี้ต่อเนื่องโอ้โหผู้ต้องหารายนี้มีหมายจับสามศาล
สารทหารกรุงเทพข้อหากู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
สารอาญาพระขนงข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แขวงเชียงใหม่ข้อหาช่อโกง
นี่ค่ะคือหลายครั้งพอโดนจับอะพี่อุ๋ย
ก็จะชอบไปเจรจาไปเคลียร์คดีกับผู้เสียหาย

พอเจรจาจ่ายเงินเอาไกลเกลี่ยกันได้
แล้วมันก็รอดรอดมาหลายครั้ง
ก็เลยได้ใจเลยทำต่อเนื่องแบบนี้ค่ะ
พอล่าสุดทางค่ายทหารที่สังกัดอยู่เขาทราบข่าว